คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะเหตุเกิดที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งดมกาวเมากาวแล้วก็ไปแอบอยู่ในห้องน้ำชาย
แม่บ้านไปทำความสะอาดห้องน้ำมันโผล่ออกมาฉุดแม่บ้านเข้าไปในห้องน้ำ
และล่วงละเมิดแม่บ้านนี่ยังดีนะคะแม่บ้านท่านนี้มีไหวพริบ
พยายามจะพูดกับคนร้ายแล้วก็หนีมาได้และมีพลเมืองดีเป็นรายเดอร์
ได้ยินเสียงแม่บ้านร้องเรียกก็เลยพยายามจะไปช่วยค่ะ
นี่ไงเขากวักมือเรียกคน กวักมือเรียกคนมาช่วยเพราะได้ยินเสียง
ผู้หญิงร้องออกมาจากห้องน้ำชายนี่แม่บ้านผู้เสียหายเดินออกมาแล้ว
ไอ้ผู้ก่อเหตุมันเดินตามมาด้วยแม่บ้านเขาออกอุบายว่ายอมแล้วยอมแล้ว
แต่อย่าในห้องน้ำเลยนะมันแคบไปที่อื่นกันดีกว่า
คนร้ายมันหลงเชื่อเนี่ยโอ้โหเลยรอดมาได้นะคะ
ต้องชื่นชมว่าแม่บ้านไหวพลิบดีจริงจริงเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่เช้าเลย
เวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดเจ็ดโมงกว่าค่ะรอดมาได้ด้วยสติจริงจริง
ต้องขอบคุณรายเดอร์พลเมืองดีที่พยายามจะช่วยด้วยนะคะ ครับ
น้ำมันแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินทร์
คุณกบเป็นพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำในปั๊มน้ำมันค่ะบอกว่าเธอก็เข้าไปทำความสะอาดในห้องน้ำชายตามปกติ
ก็รู้แหละว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรเธอก็ถูพื้นไปมา
แต่ได้กลิ่นกาวคลุ้งห้องน้ำเลยคนร้ายเนี่ยมันอยู่ในห้องน้ำ
มันพุ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ลากเธอเข้าห้องน้ำเลยนะคะ
ใช้มือโอบรัดใช้มืออีกข้างปิดปากพยายามจะลวนลามเธอตกใจมาก
ตะโกนร้องให้คนข้างนอกได้ยินคนร้ายก็ยิ่งพยายามเอามือปิดปากเธอไว้อีก
ไม่ให้ร้อง เธอมีสติเธอเลยออกอุบายว่าพี่พี่ยอมแล้วยอมแล้ว
ตรงนี้ไม่เหมาะหรอกมันแคบ แค่ไปไปห้องพักพนักงานดีกว่า
คนร้ายยอมปล่อยค่ะเธอก็รีบเดินออกมาคนร้ายเดินตามออกมา
แต่จังหวะนั้นมีพี่รายเดอร์พลเมืองดีได้ยินเลยตะโกนส่งเสียงให้คนในปั๊มมาช่วย
สุดท้ายนะคะพอแม่บ้านท่านออกมาจากห้องน้ำได้เนี่ย
เจอเพื่อนในปั๊มพอดีรีบเดินไปหาเพื่อนให้เพื่อนช่วย
คนร้ายเห็นท่าไม่ดีรีบขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หนีไปเลยค่ะ
พอหนูขัดขืนร้องให้คนช่วย มันก็ยิ่งจะปิดปากเราไอ้นี่ เรา ทีนี้หนูก็เลยว่าอาจจะไม่มีใครช่วยได้แล้ว เพราะว่าก่อนมันล็อก ก็เลยต้องใช้วิธียอมอะค่ะ บอกว่ายอม แต่ขอไปข้างนอกไปที่อื่น ไปในห้องแม่บ้านก็ไอืม อืม อืม อืม ด้ มันก็ฟังทีนี้ตอนตอนสุดท้ายหนูก็เลยบอกว่าถ้าไม่ยอมนะหนูจะแจ้งตำรวจอย่างเงี้ยหนูจะแจ้งตำรวจ
มันก็มองหน้าแล้วมันก็พยักหน้ามันเดินออกมาแล้วมันก็เดินตามก้นออกมา
แล้วก็มาเจอพี่เด็กเติมน้ำมันอืม
ก็เลยเดินเดินจับมือไปกับเขาอะค่ะ
มันมันเห็นว่าเราเราไอ้นี่แล้วค่ะมันก็เดินไปที่รถมันเลยค่ะ
แล้วก็ขี่มอไซค์ไปใช่มันก็จับรถมอไซค์แล้วก็ขี่อืม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบดูเนี่ย
คนร้ายรายนี้ชอบดมกาวแล้วก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ตามห้องน้ำในปั๊มน้ำมันตัวเมืองสุรินทร์
ที่สำคัญนะคะเคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้มาแล้ว อื้อฮือ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนี่ค่ะหน้าตาของผู้ก่อเหตุที่เห็นชัดกันแบบนี้
เพราะนี่คือภัยสังคมตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ